ที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอเรื่องของคลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุ
ล่าสุดเป็นรถเก่งคันหนึ่งฝ่าไฟแดงครับ
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับรถจักรยานยนต์เขาก็ไฟเขียวพอดีออกตัวพอดี

ดูจังหวะนี้ความ

อันนี้มันไฟแดงแล้วนะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณแยกเรือนจำนะฮะ
อภัยแยกการเรือนนะฮะช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
ขับมาจากถนนนครราชศรีมา
จากแยกสวนรื่มฤดีมุ่งหน้าไปยังแยกการเรือน

เขาก็ออกตัวมาพอดีกำลังเร่งเครื่องไฟเขียวมา
รถจักรยานยนต์มาจากฝั่งของถนนราชวิถี
ฝั่งแยกสังฮีมุ่งหน้าแยกการเมืองเข้าอย่างจังเลย
คนขับและคนซ้อนเนี่ยโอ้โหโดนชน

รถจักรยานยนต์ก็ลากถลายไปกับรถเก่งเลย
ไปจอดจ่ออยู่ตรงเนี่ยฮะ
เสาไฟฟ้านะครับ

พร้อมด้วยแพทย์นิติเวศนะครับ

แล้วก็อาสามูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านายโดล
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์แล้วที่สำคัญมีผู้หญิงซ้อนท้ายมาผู้หญิงบาดเจ็บขาหักส่วนคนขับรถเก๋งสองคนนั้นก็บาดเจ็บเหมือนกันครับ
แต่ว่าคนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตเลยนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการเดินทางไปที่โรงพยาบาล

ทั้งคนขับรถจักรยานคนซ้อนท้ายรถจักรยานยน

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
อันนี้ผิดอย่างแน่นอนเพราะว่าก็เนี่ยครับ